ผมว่าเรา พาคุณผู้ชมเข้าวัดเข้าวานะครับไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ พาไปที่วัดแห่งนี้ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ ค่ะ
ไปกราบไห้หลวงพ่อโตแล้วก็หลวงพ่อลือฤทธิ์ซึ่งประดิษฐานนะครับ
อยู่ที่วัดสวรรคารามหรือว่าวัดกลางคนแถวนั้นเขารู้จักกันดีนะครับ
อยู่ที่ตำบลเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็หลวงพ่อโตนะครับก็เป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับ
ทรงปางมารวิชัยนะครับพุทธลักษณะสวยงามสีทองอร่ามเลยทีเดียว
ส่วนหลวงพ่อลือฤทธิ์เนี่ยประดิษฐานอยู่ในวิหารด้านหลังพระอุโบสถ
ก็เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยนู่น
อายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ภายในวิหารเนี่ยก็มีรูปหล่อหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์ และหลวงปู่เพชร
ก็เป็นอดีตเจ้าวาดรูปที่สี่และรูปที่ห้าที่ชาวบ้านเขานับถือในความศักดิ์สิทธิ์
และมักจะมากราบไหว้ขอพรกันอยู่เสมอเลยทีเดียวนะครับ
ที่อำเภอสวรรคโลกเนี่ยบอกก่อนที่สุโขทัยแล้วก็ยิ่งที่อำเภอสวรรคโลกเป็นเมืองโบราณครับ
แล้วก็มีพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สามองค์นะครับ
เป็นที่เคารพรักบูชาของคนที่นั่นก็คือพระสามฤทธิ์เขาเรียกรวมแบบนี้
มีอะไรบ้างก็หลวงพ่อเรืองฤทธิ์วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวง
จากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อสำริทวัดคลองกระจงและหลวงพ่อลือฤทธิ์วัดสวรรคาราม
หรือที่รู้จักกันดีก็คือวัดกลางนั่นเอง
ใครที่ไป อำเภอสวรรคโลกมีโอกาสไปกราบไหว้พระสามฤทธิ์ดูนะครับ ค่ะ
จะมีโชคมีชัยแล้วก็ได้ผลสำริดนั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันอย่างนั้น
มาเล่าให้ฟังทำไม ถ้าเกิดมีโอกาสบางคนยังไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยุดในช่วงปีใหม่
วางแผนว่าสัปดาห์นี้ได้หยุดและจะไปเที่ยวและถ้าเกิดไปที่สุโขทัยอำเภอสวรรคโลกอยากให้แวะไปกันดู
ไปสักการะพระสามฤทธิ์เพื่อความเรื่องฤทธิ์มีสิริมงคลในชีวิตช่วงปีใหม่นี้ด้วย